เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวข่าวสารกันหน่อย
เขาบอกว่าในช่วงที่ฝนมันหลงฤดูแบบนี้
เพราะว่าในช่วงวันสองวันที่ผ่านมามีฝนตกใช่ไหม

โอ้โหบางคนก็บอกไม่ชอบฝนตกเนี่ย

แต่ว่าบางพื้นที่เขาเจอฝนหลงฤดูแบบนี้
โอ้โหยิ้มเริงร่าเพราะว่าหาของป่าได้ดีแถม
ขายได้ราคาอีกด้วยนะครับ
นี่ เห็นไหมเล่านี่จักรจันทร์นะฮะ
นี่ไข่มดแดงโอ้โหเป็นของป่าที่หายากครับ
หามาได้ในช่วงนี้เลยครับช่วงฝนหลงฤดูนะครับ
ที่ชาวบ้านจังหวัดนครพนมเขาหามาได้
แล้วก็บอกเลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ย
เกษตรกรที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตร
เพราะว่าใกล้เข้าสู่หน้าแรงแล้ว
ช่วงนี้ส่งผลดีมากเพราะว่าชาวบ้านเขาได้มีอาชีพเสริม
ในการไปหาของป่ามาเสริมรายได้ในช่วงนี้

โดยเฉพาะอย่างยิ่งผักหวาน
จะออกมาเยอะก็เลยไปหากัน
หากันเสร็จก็มาขายในตลาดสดแบบนี้นะครับ
ก็คือตลาดสดเทศบาลตะบลนาแก่
จำหน่ายอาหารอีสานพื้นบ้าน

เพราะว่าชาวบ้านเขาหาของป่ามาได้เยอะ

อันนี้หายากนิดหนึ่งนะครับ

สร้างเงินหมุนเวียนสะพัดเป็นเท่าตัวเลยทีเดียว

จักรจันทร์มีราคาแพงมาก

โอ้โหไปร้องเพลงทีค่าตัวเป็นแสนจะบ้าแล้ว
ไม่ใช่จักรจันทร์นั่นไม่ใช่นักร้อง
นี่เป็นจักรจันทร์ที่เป็นตัวเลยที่เขาขายกัน

ตกตัวละประมาณ สองถึงสาม บาท
เป็นตัวนะสองถึงสามบาท เป็นตัวไม่ได้เป็นขีดนะ
ไม่ใช่ครับขายเป็นตัวครับตัวละ สองถึงสาม บาท ค่าตัวแพงจริง

เอาล่ะส่วนไข่มดแดง

เนื่องจากปีนี้ได้รับผลกระทบจากภัยแรง

เราเคยอ่านไปแล้วก็ราคาประมาณนี้แหละ
ผักหวานนี่แพงมากเลยนะ

ผักหวานก็ราคากิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาท
เข้ากันเลยกับไข่มดแดง
โอ้โหเมนูผักหวานไข่มดแดงนี่หม้อเลยเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โหก็ถ้าใส่ไปอย่างละหนึ่งกิโลก็

คุณจะกินเป็นกิโลเลยเหรอคะ
ถ้าเกิดเลี้ยงแบบเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้าน หม้อใหญ่

ห้าพันเลยอะ อุ้ยวันละห้าพันแล้วขายทุกวันใช่ไหมคะ

ของแบบนี้เขาบอกว่าช่วงนี้มันหาได้เยอะแล้วก็หาได้ง่ายเท่านั้นเอง

เป็นโบนัสของเหล่าบรรดาชาวนา
หรือว่าเกษตรกรที่เขาในช่วงนี้เนี่ยยังรอฤดูการทำอยู่
ก็เข้าป่าไปหาของป่าแบบนี้นะครับ
แล้วก็มาขายกันก็เรียกว่าเป็นการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสแล้วกัน
ใช่ค่ะโอ้โหได้เห็นวิถีชีวิตแบบนี้แล้วนะคะ
ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เราอยากจะเข้าไปสัมผัส
เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ไม่ได้สัมผัสก็มาดูตลอดข่าว
ก็จะได้รับชมอะไรดีแบบนี้นะคะ